วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยคติธรรมเนื่องในวันมาคบูชาจากสมเด็จพระสังฆราชก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เนื่องในวันมาคบูชาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ประธานคติทำให้พุทธศาสนิกชน โดยมีใจความสำคัญนะครับ
ช่วงหนึ่งระบุว่าทุกชีวิตที่เกิดมาในโลกต่างมีสัญชาติยานรักสุขเกลียดทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น
เป็นธรรมดาที่ทุกชีวิตต้องเผชิญความทุกข์สลับกับความสุขจะหาบุคคลไม่ต้องประสบกับโลกธรรมแปด
ตระหนักรู้ในความจริงเช่นนี้จึงพึงสั่งสมบ่มเพาะขันติ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางวิกฤตการณ์ที่รุมร้าวบ้านเมืองและโลกของเราทุกวันนี้
เพื่อรักษาร่างกายและจิตใจให้ผาสุข อดทนอดกลั้นต่อทุกขเวทนาทางกาย
ถ้อยคำจาบจ้วงล่วงเกินคำติฉินนินทาว่าร้ายและความเสื่อมลาบเสื่อมยศ
ซึ่งหลงยึดถือว่าเป็นตัวเราอย่างน้อยแม้จะเจ็บเพียงใด
แต่ก็ไม่เผลอแสดงอาการหุนหันพลันแล่นออกมาทางกายหรือทางวาจาจนเสียกิริยาอันดี
คนที่ดำรงขันติธรรมคือความอดทนอดกลั้นไว้ได้ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้เสงี่ยมงดงาม
ถือธรรมะเป็นใหญ่กิเลสตัณหาไม่อาจทำอันตรายประสบความสงบร่มเย็น
ระงับความดิ้นรนทะยานอยาก ดับเพลิงทุกข์ได้เป็นครั้งคราว
เสมือนว่าได้ถึงพระนิพพานเป็นครั้งคราวเช่นกันซึ่งเป็นบทพิสูจน์ว่า
พระนิพพานมิใช่ธรรมะสุดเอื้อมไม่เกินความสามารถที่ทุกคนจะปฏิบัติ
และเข้าถึงได้เพื่อความสงบร่มเย็น